คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะที่ภูเก็ตนะคะมีเหตุการณ์กาดเฝ้าผับดัง อืม
ยิงนักท่องเที่ยว ยิงตายเลยนะคะแล้วก็รอมอบตัวเขาบอกว่า
ก็นักท่องเที่ยวคนนี้ทะเลาะกับเพื่อนเขาเป็นกาดเขาต้องเข้าไปห้าม
พอเข้าไปห้ามเสร็จปุ๊บนักท่องเที่ยวคงเมาอะควักมีดจะไล่ฟันเขา
เขาบอกผมก็ต้องป้องกันตัวสิครับ ติดตามเรื่องนี้กันนะคะ
นี่คือภาพนาทียื้อชีวิตนายไตรเตวิจินดาวไมกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เหยื่อกระสุนที่ถูกยิงเจาะหน้าอกนอนหายใจรวยรินอยู่กับพื้น
เพราะถูกยิงหลังมีปัญหากับกาดคุมผับชื่อดังเมืองภูเก็ต
ที่เข้ามาระงับเหตุหลังจากที่ตัวเขากับเพื่อนทะเลาะกัน
ก่อนที่จะจบลงด้วยเสียงปืนบาดแผลคมกระสุนเก้ามอมอ
ทำลายอวัยวะภายในจนยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ไหว
สุดท้ายสิ้นใจตายในภายหลัง
กลับไปดูปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีห้าของวันนี้
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตรับแจ้งเกิดเหตุทะเลาะวิวาส
ทั้งใช้ปืนยิงมีดฟันมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ที่บริเวณลานจอดรถของผับชื่อดังตรงข้ามกับด่านสุรกากรจังหวัดภูเก็ต
ตำรวจจึงรุดไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุพบร่างของนายไตรเตวิทถูกยิงจมกองเลือดอยู่ใกล้กับรถกระบะโตโยต้าสีขาวแต่งซิ่งป้ายแดง
ห่างออกไปเล็กน้อยพบมีดดาบยาวห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่หนึ่งเล่ม
หัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมทำการบันทึกเหตุการณ์ไว้อย่างละเอียดเพื่อประกอบสำนวนคดีฆาตกรรม
ส่วนมือปืนไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายชัยวัฒน์ชูวงหรือนายออสอายุสามสิบห้าปี
เป็นกาดของผับดังกล่าวหลังเหนียวไกลก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้น
พนักงานสอบสวนไล่สอบปากคำพยานโดยนายสรายุทธเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันกับผู้ตายให้การว่า
หลังร้านปิดไตรเตวิทกับตนเองก็เมาได้ที่เดินออกมาจากร้านพร้อมกับสาวนั่งดริ้ง สามถึงสี่ คน

ท้าทายให้สาวกลุ่มนั้นจับอวัยวะเพศของตน

ประกอบกับความเมาจึงเกิดการชกต่อยกัน

และยืนอยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์
เข้ามาห้ามปรามจนเกิดเหตุชุดละมุนขึ้น
สุดท้ายนายไตรเตวิทจึงวิ่งเข้าไปที่รถความมีดดาบ
ออกมาขู่กลุ่มกาดจนกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้น มีดเข้าไปคู่เฉยๆ ครับเป็น อืม แล้วแล้วทีนี้ใครมายิงอะ ผมก็ ผู้ชายครับ ผมก็มองไม่ชัดนะผมก็บางทีไม่นิดนะ อ่า
คดีนี้ตำรวจสพเมืองภูเก็ต
ระบุสาเหตุต้นเรื่องเกิดจากการทะเลาะวิวาดกัน
ระหว่างผู้ตายกับนายสรายุทธ์และสาวนั่งดริ้ง

ซึ่งจังหวะนั้นนายชัยวัดกับพวกที่เป็นกาดของร้าน
ได้เข้าไปห้ามปรามแต่ว่ากลับโดนผู้ตาย
ใช้มีดฟันได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคน
นายชัยวัดต้องชักปืนที่เหน็บอยู่ที่เอว
ออกมายิงสวนไปหนึ่งนัดถูกนายไตรเตวิทล้มลงจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
กับนายชัยวัดเอาไว้ก่อนแม้เจ้าตัวจะยืนยัน

ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

จากเรื่องเล็กน้อยก็นำพาความตายมาได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน